ทุกวันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า

นอนหลับอยู่บนที่นอนก็มีมุ้งกางอยู่ปกติ
อยู่บ้านกับทางด้านของย่ากับทั่ว
แต่ว่ามีงูเห่าเลื้อยเข้าไปฉกจนเสียชีวิตเลยครับ
วิดีโอเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจภูทรชายบุรีจังหวัดสุราชธานี
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันตีงูนะฮะอยู่ในบ้านเลขที่ห้าสิบแปดบ้านควนแคร์หมู่ที่หนึ่งครับ
ตำบลชายบุรีขณะที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุ
งูไปกัดเป็นงูเห่านะไปกัดเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่เสียชีวิตเลย

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวครับไปพบศพเด็กหญิงประภาวีประวัติอายุเก้าปี
นอนเสียชีวิตบนที่นอนในห้องนอนของเธอตรวจสอบโดยรอบพบว่าเด็กเองก็นอนกลางมุ้งอยู่
ไม่ได้พบร่องรอยการต่อสู้อะไร

และพบว่าบริเวณนิ้วชี้ขวามีร่องรอยคล้ายเขี้ยวงูกัด

ขดอยู่ใต้ผ้าห่มที่นอนนี่แหละครับ
แล้วก็เอาช่วยกันใช้ไม้ตีสุดท้ายงูก็ตาย

จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ตายก็อยู่กับนางเพี้ยนประวัตินะคะ
อายุเจ็ดสิบปีผู้ที่เป็นย่า
และนางลั่นชูบางอายุ เก้าสิบ ปีก็เป็นทวด
พ่อแม่ของเด็กในแยกทางกันค่ะ
คืนที่ผ่านมาเด็กก็เข้านอนเวลาประมาณทุ่มครึ่ง
แต่พอช่วงเช้าเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เพี้ยนเข้าไปปลุกเด็กหญิงประภาวี

จะให้เด็กลุกไปโรงเรียนได้แล้ว
แต่กลับพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ

ครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เองก็คาดว่าเสียชีวิตมา
จากการถูกงูเห่ากัดมาแล้วไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมง
ก็คือตั้งแต่ช่วงดึกแล้วล่ะซึ่งไม่มีใครทราบเลย
ก็นำศพไปส่งตรวจชนสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลชายบุรีต่อไป
จะนอนปัดดูซะก่อนสิว่าที่นอนผ้าห่มมันมีอะไรหรือเปล่
บางทีมันพูดยากถ้าบ้านต่างจังหวัดบางทีมันล้อมรอบด้วยป่า
ล้อมรอบด้วยต้นไม้ก็อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ใช่ เราเดาไม่ได้เลย